ล่าสุดข่าวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับมีการไปสอบถามทางเสี่ยหุยนะครับ
หุยก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ศรีสะเกดขอเวลาอีก สองถึงสาม วันจะกลับเข้าค่ายมาซ้อมแล้วครับ
เป็นข่าวที่เสียหุยนั้นก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อบอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ ออกสื่อบ้างแล้วนะครับในงาน วันนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับ
ซึ่งแหลมก็บอกกับทางเสียหุยว่าขอเวลาอีก สองสาม วันก็จะเริ่มซ้อมได้แล้วก็ไม่อยากจะฝืน เข้ามาซ้อมเร็วเนื่องจากว่าสภาพจิตใจเนี่ยยังพร้อมไม่เต็มที่นะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือต่อให้ซ้อมเต็มที่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วร่างกายยังไม่พร้อมจะป้องกันแชมป์โลกเสี่ยหุยนะครับก็ยังไม่ฝืนที่จะให้มีโปรแกรมในการขึ้นชกแล้วก็ยังไม่มีการเจรจาใดๆในการป้องกันแชมป์โลกไฟต์ต่อไปก็ต้องรอให้ศรีสะเกษนั้น มาซ้อมแล้วดูความพร้อมอีกครั้ง
หนึ่งนะครับส่วนแบดสาวไทยครับประเภททีมชิงแชมป์โลกนะครับ ในรายการ Thomas and Uber Cup ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งในรายการ Uber Cup ของผู้หญิงเนี่ยนะครับนัดสุดท้ายที่ Impact Arena เมืองทองธานีไทยเป็นเจ้าภาพนะครับประเภททีมหญิง Uber Cup ทีม ทีมไทยอยู่ในกลุ่ม B
ในนัดสุดท้ายเอาชนะไต้หวันไปสามต่อสองคู่
คู่แรกนะครับเดี่ยวมือหนึ่งรัชนกอินทนนท์เนี่ยแพ้ให้กับไทยสู้หญิงไปก่อน
จากนั้นไทยมาได้สามคะแนนรวดนะครับจากหญิงคู่มือหนึ่ง
จงกลพันธ์กิติธรากุลแล้วก็ระวินดาประจงใจ
แล้วก็ได้จากเดี่ยวมือสองนะครับก็คือนิชาออนจินดาพล
แล้วก็หญิงคู่มือสองซับซีรีแต้รัตนาชัย
กับทางภูริตาสุภาจิรกุลก่อนที่หญิงเดี่ยวมือสาม
ก็คือพรปวีช่อจูวงจะแพ้
จะไปพบกับอินโดนีเซียในรอบแปดทีมสุดท้าย
ส่วนทีมชายไทยชนะแคนาดานะครับ
ไปห้าต่อศูนย์ก็ส่งท้ายโทมัสครับ
สัปดาห์ที่สองที่มาเกาะทีมไทยลงเล่นนัดที่สองในกลุ่มเจ็ดสู้กับจีน

ครั้งล่าสุดนะครับได้สนุกก่อนจะแพ้ในแต่ละเซตด้วยคะแนนที่ไม่ห่างมากนักนะครับ
จบเกมด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามเซต

จีนนี่เบอร์หนึ่งของโลกปัจจุบันนะครับ
และเน้นย้ำนะครับโปรแกรมในการแข่งขันวอเล็กบอลวันนี้นะครับ

ก็แข่งขันในรายการยุวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีนะครับ
ก็จะแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับไต้หวันคู่ปรับในรอบแรกนะครับ